สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้อุณหภูมิในหลายพื้นที่ไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีทั้งฝนทั้งลมที่เกิดจากพายุฤดูร้อน
แต่ก็ช่วยแค่คลายความร้อนบางจุดบางพื้นที่แล้วก็ช่วงระยะเวลาสั้นเท่านั้นแน่นอนครับ
การทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานย่อมส่งผลต่อสุขภาพร่างกายในระยะนี้แน่นอน
สภาพอากาศความร้อนเป็นอย่างไรมาตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ปัจจัยแรกก่อนก็คือเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆแน่นอน
บริเวณไหนที่มีกลุ่มก้อนเมฆบางตาแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคกลางฝั่งตะวันตก
รวมไปถึงอีสานตอนบนในระยะนี้ท้องฟ้าจะค่อนข้างโปร่งนะครับ
แดดอาจจะแรงเป็นพิเศษดังนั้นใครทำกิจกรรมกลางแจ้งพกร่มไปด้วย
ส่วนอุณหภูมิครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับยังคงร้อนและอุอย่างต่อเนื่อง
โดยพบว่าบริเวณตอนกลางของประเทศยังคงเป็นจุดที่ร้อนที่สุด
สูงสุดในวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียต

จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือจะมีอากาศเย็น
จะสังเกตว่าสิ่งนี้จะทำให้อุณหภูมิระหว่างในช่วงเช้ากับช่วงกลางวันนั้นแตกต่างกัน
จุดแตกต่างกันถึง๒๐องศาเซลเซียตอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
ส่วนตอนกลางนั้นยังคงร้อนละอุอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับอากาศร้อนแบบนี้การทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน
จากจะต้องระวังโรคลมแดดแล้ว
มีวิธีป้องกันรักษาอย่างไรมาฟังดีนะครับ
ซึ่งแน่นอนถ้าหากเจอไอ้สามแสงนี้เป็นระยะเวลานาน

ทำให้ผิวหนังไหม้รวมไปถึงมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ด้วย
ควรที่จะหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งเป็นระยะเวลานานด้วย

ที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงในบริเวณที่มีสีอ่อน
ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนซีเมนทรายป้ายโฆษณาอาคารเสียนอ่อน
เข้ามาหาเราได้มากที่สุดนะครับ
ที่สำคัญควรที่จะแต่งกายให้มิดชิดนะครับ
และสิ่งสำคัญก็คือการทาครีมกันแดดแน่นอนครับ
แต่ว่าความร้อนแสงแดดความสว่างแสงแดดก็มีผลต่อผิวหนังเช่นเดียวกัน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาย้ำเตือนกันหน่อยสำหรับอากาศร้อนแบบนี้
ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ